เรื่องของคดีหญิงสาวที่ถูกสามียิงเสียชีวิตขณะที่ตั้งคัน
ตอนนี้ผ่านมาเกือบหนึ่งเดือนค่ะ
ก็ยังคงมีตอนแรกมีกำหนดเดิมว่าจะเป็นวันชาปนกิจนะคะ
แต่สุดท้ายเนี่ยญาติก็ยกเลิกงานไป
จะเป็นเพราะสาเหตุอะไรไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้กันเลยค่ะ
งานชาปนกิจนางสาวรุ่งทิพย์แสงจันทร์หรือกุ๊กไก่
เหยื่อกระสุนสามีที่เสียชีวิตไปพร้อมกับลูกน้อยในคัน
ที่บ้านในจังหวัดเพชรบุรีถูกยกเลิกกระทันหัน

กุ๊กไก่พยายามสื่อสารกับสมาชิกในครอบครัวเพื่อนฝูงหรือคนใกล้ชิด
ด้วยการเข้าฝันขอให้ช่วยทวงคืนความยุติธรรมให้เธอ
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากหมอปลามือปราบสัมภเวษี
มาทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณให้กุ๊กไก่
จากนั้นพี่สาวจึงฝันว่ากุ๊กไก่มาหา
ขอให้เปลี่ยนตัวคนทำคดี
เพียงเท่านี้ยังเข้าฝันคนอื่นอีกหลายคน
รวมทั้งทำเสียงแปลกภายในบ้านตลอดทั้งคืน
ทางครอบครัวจึงตัดสินใจเดินหน้าทวงความยุติธรรม

กระทั่งนำตัวคนผิดมาดำเนินคดีทางกฎหมายได้
พอดีเมื่อคืนนี้ก็มันหลายประเด็น
แล้วก็พี่แพลวเหมือนกับว่าพี่แพลวก็หลับตื่น
แล้วก็สักพักหนึ่งพี่แพลวก็หลับน้องก็เข้าฝัน
ฝันว่าแบบว่าพี่แพ้วอย่าเผาอย่าเผาหนูได้ไหมหนูกลัวอะไรประมาณนี้
แล้วพี่แพลวก็สะดุ้งตื่นก็เลยมาพูดกับพี่น้อง
ก็ตกลงกันว่ารอให้คดีมันขี้คายก่อนดีไหม

น้องเราก็คงจะมาบอกว่ากลัวเขาตายฟรี
กลัวไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรประมาณนี้
เพราะทางเราก็ยังไม่สบายใจด้วยจริงแล้วอะ
เช่นเดียวกับผู้เป็นแม่ที่เคยฝันเห็นลูกสาว
บอกให้ช่วยเหลือทางคดีให้ได้รับความเป็นธรรม
โดยเธอเชื่อว่าสาเหตุที่ลูกสาวมาเข้าฝัน
เพราะกลัวว่าจะจับคนร้ายไม่ได้จนต้องตายฟรี
เวลาเขาไปขึ้นศาลทำไมไม่มาติดต่อเราเลยเงียบ
เพราะเราก็อยากรู้ไว้ขึ้นศาลเขาพูดยังไงมั่ง
เราก็อยากไปฟังเราก็อยากจะคัดค้านมั่ง

พอไปขึ้นศาลไปขึ้นอะไรให้ติดต่อทางญาติผู้ตายมั่ง
เพราะเราก็อยากรู้ว่าเขาพูดอะไรมั่ง
พอในเงียบพอเขาไปขึ้นเขาก็ขึ้นเฉย
เพราะเขาจะประกันเขาก็ออกมาได้เฉย
ขณะที่หมอปลามือปราบสัมภเวษี
เป็นอีกคนหนึ่งที่ฝันถึงกุ๊กไก่
มาหาและบอกว่าเพื่อนรู้ดีที่สุด
และได้ทะเลาะกันอย่างรุนแรงกับฝ่ายชาย
เนื่องจากฝ่ายชายไม่ยอมเลิกรากับผู้หญิงอีกคน

แต่ผู้ตายบอกว่าเป็นทรัพย์สินที่เธอหามาเพื่อใช้เอง

เชื่อว่าผู้ตายต้องการทวงความยุติธรรม
คือผมบอกแล้วว่าวิญญาณเนี่ยเขาก็เลิกเฮียน
เพื่อเมื่ออะไรอะเมื่อคนในครอบครัวเขาเองหมดความทุกข์สามารถจัดการผู้ร้ายได้ไง
เขาจะเลิกเฮียนไม่ต้องไปกลัว ถ้าตราบใดพวกเราไม่เคยไป มีผลเขาแล้วมีส่วนร่วมในการฆ่าน้องอย่าไปกลัว เขาไม่มาทำร้ายเราแน่
ส่วนพ่อของนายป้อมผู้ต้องหายืนยันว่า
ได้ให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้ว
ส่วนความกังวลของครอบครัวผู้เสียชีวิต
เรื่องไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เป็นสิทธิ์ที่จะคิดได้
ส่วนการใช้น้ำอัดลมเพื่อการล้างเลือด
เห็นคนอื่นทำจึงทำตามเท่านั้น

รอผลการตรวจเขม่าวดินปืนจากผู้ต้องหา
เพื่อจะสามารถยืนยันตัวผู้ก่อเหตุได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน